เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
และพบน้องเฟื่องเช่นเคยทุกเช้าแบบนี้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเจอกันกับเฟื่องนะคะ
มีข่าวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ
วันนี้เนี่ยข่าวแรกอย่างที่พี่มิวบอกไปก่อนปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ

ต้องบอกว่าบางครั้งเป็นโรคจิตอยู่ในห้องน้ำ

สาวอย่างเรา ไม่ใช่เราสิ หมายถึงว่ามันก็มีให้เห็นมานานแล้วนะคะเฟื่องระดาเหรอคะที่เป็น

เขาอาจจะออกมาจากห้องน้ำแล้วรีบหนีไป

คือเวลาไปห้องน้ำสาธารณะเนี่ยจะทำจะคอยมอง

มองซ้ายมองขวามองล่างมองบนว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
เพราะหลายครั้งที่มีซ่อนกล่องบ้างมีอะไรบ้าง
คนดังดาลง ดาราก็ โดนไงก็ โดน เคย
เราก็พยายามสอดส่องนะแต่ก็บางทีปวดฉี่ก็ไม่ไหวนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสาวคนนี้เนี่ยเขาก็สังเกตเห็นไม่ได้ปล่อยไว้เฉย
ต้องบอกว่าเป็นคนจริงเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ทำไมเมื่อกี้เห็นเลยถือมือถืออยู่ ไม่ได้ใส่
แล้วมาทำอะไรในห้องน้ำผู้หญิง
ดูวิดีโอเลยฉันอัดไว้ไม่ต้อง
จับไปแล้วจับไปแล้วหัวหน้าอยู่นี่แหละลูกค้าจับไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบกระเป๋าก่อน

อะโวยวายจากเหยื่อนะคะร้องตะโกนดังลั่น
ว่ามีคนแอบดูในห้องน้ำ

ขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ซึ่งก็คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
เป็นภาพจากกล้องมือถือผู้เสียหายที่ตั้งสติได้
หลังรู้ตัวว่ามีผู้ชายกำลังใช้โทรศัพท์มือถือ

โดยในภาพจะเห็นชายคนนั้นกำลังก้มลง
ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพเหยื่อเอาไว้
แต่เหยื่อสาวโวยวายเลยรีบวิ่งพลวดพลาดออกมานะคะ
จนกระทั่งเนี่ยชายคนนี้ก็มาจนมุมอยู่ด้านนอกนะคะ
ท่ามกลางเสียงตะโกนโวยวายจากเหยื่อสาว
ที่เรียกคนอื่นมาช่วยกันจับตัว
แล้วก็ให้ตามเจ้าหน้าที่รอปภมารับตัวไปส่งตำรวจ

ก็มีคนอื่นที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
ตามเข้ามาสมทบค่ะช่วยกันจับตัวเอาไว้

แล้วก็ยืนกรานกระต่ายขาเดียวเลยบอกว่าไม่ได้ถ่าย

ว่าเข้ามาถ้ำมองผู้หญิงจริงนะคะ
หลังจากนั้นเหตุการณ์จึงได้ยุติลงค่ะ
คลิปนี้ความยาวเกือบสองนาทีถูกแชร์ไปในเพจดังหลายเพจ
ต้นตอมาจากเพจหอข่าวชาวปราการ
ที่ก็โพสต์ข้อความในแนวเตือนภัยการเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะนะคะ
บอกว่ารวบโรคจิตแอบถ่ายสาวในห้องน้ำ
ห้างดังย่านศรีนครินสมุทรปราการ
ใกล้สี่แยกเทพารักษ์เหตุเกิดตอนเย็นวันที่สามกันยายน
โดยผู้เสียหายสังเกตเห็นความไม่ปกติของห้องน้ำห้องข้างค่ะ
ก็เลยหยิบมือถือเพื่อมาบันทึกภาพ
กระทั่งพบว่ามีผู้ชายเข้ามาถ้ำมอง
แล้วก็พยายามแอบถ่ายคลิปตามภาพที่ปรากฏออกมานะคะ
คลิปนี้ออกไปในโซเชียลคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ขอให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางห้าง
เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันเหตุ
เตือนให้ระมัดระวังผู้ถ้ำมอง
ที่อาจจะก่อเหตุที่ไม่เหมาะสมขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องการให้ใช้กฎหมายเอาผิดกับคนพวกนี้ให้หลาบจำค่ะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวเพิ่มเติมค่ะ

แล้วก็ผู้เสียหายเล่าว่าตอนเข้าห้องน้ำรู้สึกเอกใจ
ได้ยินเสียงแปลกเหมือนเสียงผู้ชาย
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาตั้งกล้องถ่ายเอาไว้
แล้วก็เจอผู้ชายแอบถ่ายอยู่พอดีจริงนะคะ
จากนั้นก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการค่ะ
ได้สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเอี่ยมนุ้ย
ผู้กำกับสพเมืองสมุทรปราการ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายได้มาแจ้งความแล้ว
และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ

เปรียบเทียบปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ มีคุณแม่เพื่อนเคยสอนเหมือนกันบอกว่าเนี่ย
เวลามันมีน้ำอะไรอยู่ในห้องน้ำยิ่งลำบาก

เป็นเงาสะท้อน อืมอีกแบบหนึ่ง

ก็ต้องจะเข้าห้องน้ำยังต้องระมัดระวังตัว
ต้องระวังต้องระวังค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ